อีกหนึ่งเรื่องดราม่าครั้งนี้ระอุมากยิ่งกว่าเรื่องของส้มหยุด
ยิ่งกว่าเรื่องของปฏิมากรรมฝาผนังที่โบสถ์อีก งานเข้าแม่แล้วค่ะ
จริงเขาบอกว่าสั่งส้มหยุดได้หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
แต่อันนี้กั้นไม่ได้จริงเพราะแฉกันแบบไม่หยุดเลย
ราม่าครั้งนี้หยุดยากเหมือนกันนะ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักดนตรีชื่อว่าต้าฮาเล่อัดคลิปบอกว่า
สีตางบัวทองเนี่ยดังแล้วแบบโอ้ยปัญหามากมายเหลือเกิน
เคยโกงเขาเคยไม่จ่ายเงินเขา
ที่สำคัญนะเคยถูกดำเนินคดีจำคุก
ข้อหาฆ่าอำพลางศพด้วย โอ้โห
อันหลังเนี่ยหนักสุดแล้วนะ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเหตุการณ์นี้มันจะจบอย่างไรแล้วคุณสิตางจะว่าอย่างไรนะฮะ
คือต้องบอกว่าต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากที่คุณต้าฮาเล่หรือว่านายเฉลิมเกียรติแสวงผล
เป็นนักร้องนำวงดนตรีสาบควาย
บรรยายก่อนความรู้สึกกับเรื่องของงานที่เขาไม่พอใจคุณสิตางบัวทอง
ผิดสัญญาเรื่องการทำงานโกงเงินติดหนี้พฤติกรรมชอบแทงข้างหลัง
ไม่ยอมสำนึกบุญคุณคนทั้งที่เคยให้ที่พักมาอยู่ที่บ้าน
ให้ยืมเงินบ้างแต่เอาไปพูดลับหลังไม่ดีว่าตนเองเป็นคนชั้นต่ำโกงเงิน
แต่ที่มันน่ากลัวคือประเด็นที่คุณต้าฮาเล่บอกว่า
คุณสิตาเนี่ยนะเคยติดคุกในคดีฆ่าชิงทรัพย
และซ่อนเร้นอำพลางศพมาก่อนอันนี้มันเป็นข้อกล่าวหาที่หนักเหมือนกัน
ซ้ำยังบอกว่าสามีของแม่สีตางเนี่ยเคยต้องคดีฆ่าพ่อตัวเองด้วย
โอ้โหหนักไปอีกเขาบอกคนแบบนี้ไม่ควรจะมีรูปบนผนังโบสถ์

อันนี้ต้นเรื่องเขาว่าอย่างนั้น
เราก็ต้องไปถามแม่สีตางว่ายังไง

ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ฝ่ายนั้นพูดทั้งหมด
ยืนยันว่าฉันไม่เคยฆ่าคน
อีกฝ่ายเนี่ยสร้างเรื่องมาด่าเพราะอยากจะดัง ค่ะ
ตกดึกต้าฮาเล่ตอบโต้เหมือนกัน
ไลฟ์สดกลับทันทียืนยันว่า
ไม่ได้อยากดังแล้วผมไม่ได้เหยียดเพศที่สามด้วย
ผมท้าท้าว่าถ้าเกิดผมพูดไปไม่ใช่เรื่องจริงก็ฟ้องมาสิ
ที่บอกว่าโกงไปหาหลักฐานมาให้เวลาสามวันมาเคลียร์
ยังงัดหลักฐานเป็นบัตรประชาชนของคุณสีตาง
เมื่อปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบเจ็ดตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นการตัดผมสั้น
เพราะว่าเพิ่งออกจากคุกมาด้วย
ช่วงบ่ายต่อมาคุณสิตางตอบโต้กลับโดยการให้สัมภาษณ์สื่อ
บอกว่าสัญญาที่เคยทำไว้กับต้าเนี่ยเขียนไว้สามข้อ
ไม่ได้เป็นคนฉีกสัญญาแต่อีกฝ่ายเป็นคนโทรมาขอยกเลิกเอง
รับเรื่องของการติดหนี้ติดหนี้จริงเพราะช่วงนั้นไม่มีงานไม่มีเงิน
แต่ตอนนี้ใช้หนี้ไปหมดแล้ว
สีตางบอกว่าฉันไม่ได้หักหลังใครทำงานไม่ได้เงินจะไปทำทำไม

เรื่องของการติดคุกคดีฆ่าคนตายยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ถ้าใครไม่เชื่อไปพิสูจน์ที่ศาลเพราะตอนนี้ก็เตรียมฟ้องเหมือนกันนะครับ

นักข่าวเดินทางไปนัดจะไปเคลียร์ต้าฮาเล่ที่บ้านย่านครองสามวา
จะไปถามความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่มันต้องอึ้งเพราะอะไรรู้ไหม
ที่คุณแจ๊กกะลินชี้เนี่ยบ้านตรงข้ามคุณสิตางเลย
อยู่ตรงข้ามกัน ห่างกันห้าสิบไม่ไม่ถึงห้าสิบเมตรอะคุณ คุณสิตางอยู่ฝั่งนู้นต้าอยู่ฝั่งนี้เยื้องกันนิดเดียว สรุปอยู่ใกล้กัน ค่ะ
คำถามคือเอาแล้วทำไมไม่คุยกันก่อน ทำไมไม่คุยกันจะมาไลฟ์มาตอบโต้กันทำไมในโซเชียล นะฮะ เออ
อ่าคุณต้าคุณแจ๊กกะรีนไปถามคุณต้า
คุณต้าฮาเล่ยอมรับตรงว่าสาเหตุที่โพสต์ทั้งหมดเนี่ย
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องมาเลยแบบนี้
เพื่อขอให้มันเคลียร์ชัดว่าระหว่างสีตางบัวทองกับต้าฮาเล่

ไปฟังช็อตต่อช็อตเลยที่คุณแจ๊กกะลีนไปสัมภาษณ์
ไปฟังครับ

จะยกเลิกจะอะไรจะทำกันหรือไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย จะถามอีกไหมว่าไม่ได้ติด

ไม่จริงค่ะ ถ้าถ้าเป็นจริงเนี่ยโหยฉันเก่งมากเลยนะ

หรือว่าเธอจะเป็นศพลายต่อไป
ถามตั้งมาแต่สะบัดต่อแล้ว
ก็แล้วแต่เขาจะพูดไปเพราะเขาเป็นคนพูดให้ผมฟังเอง
ก็บอกว่ากูฆ่าคนเราก็ยังหัวเราะอีก
คือเราก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอก

ขอร้องอย่ามาทำลายฉันเพิ่มเพราะเวรกรรม
มันจะตามสนองกันเร็วๆนี้ด้วย
ก็คอยดูเดี๋ยวเจอหน้าศาลทนายเขาสั่งมาแล้ว
อยากจะฟ้องก็ฟ้องยอมรับว่าผมโมโห
คือเดือนเดียวเราก็รู้แล้วก็อาการไม่ปกติ
เราก็บอกเมียเขาว่าต้องพาผัวมึงไปหาหมอเนอะ
พอเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้อย่ามาขึ้นหน้าเฟสนะ
ผมเบอร์อะไรอะ มัน
วันหนึ่งผมก็ทำการทำงานของผม
ผมก็อยู่บ้านผมบ้านผมก็ซื้อเองจริง
ผมไม่ได้ไปมโนภาพ
เคลียร์ชัดทุกประเด็นคำต่อคำตาต่อตาฟันต่อฟัน
แต่ฟ้องทนายแล้วนะตั้งทนายฟ้องแล้วนะคะ

ถามแม่แม่แม่อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
แม่บอกว่าไม่ต้องบอกกันแล้วแหละเราคงไม่ต้องเจอกันอีกทุกชาติ
แล้วก็ถามแม่แม่อโหสิไหมไม่ฉันไม่ได้โกรธนะ
แต่เวลากรรมใครก็รับกันไปอย่ามาทำร้ายกันเลยเหนื่อย
คือแม่ก็บอกว่าชีวิตบ้านปลายอยากจะทำบุญ

บางทีแม่ก็ชอบพูดเล่นไงเดี๋ยวเธอจะเป็นศพลายต่อไปอย่างนี้
คนก็เอ๊ะไปยงว่าเคยฆ่าจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็ว่ากันไปสุดท้ายก็มีการฟ้องร้องกันนะฮะ